ท่านผู้ชมครับวันนี้ศาลอาญาถนนรัชดานัดไต่สวนคำร้อง
ขอปล่อยตัวชั่วคราวแกนนำกลุ่มรัศดรนะฮะก็มีเพนกวินพริชชิวารักษ์นะครับ
มีไม้พานุพงศ์จาดนอกนะครับนี่เป็นคดีที่ไม่ได้ประกันตัวจากกรณีการชุมนุม
สิบเก้า กันยาทวงคืนอำนาจราษฎรนะครับอีกคนนึงคือชัยอมรหรือว่าแอมมี่
สุดท้ายนะครับทุกผู้ชมครับดูภาพล่าสุดแล้วฮะ
ของช่วงค่ำที่ผ่านมาสารอนุญาตให้ประกันตัวนะครับ
ก็คือเพนกวินพริษฐ์แล้วก็แอมมี่ชัยอมรนะฮะส่วนไม้พานุพงศ์เนี่ยต้องเลื่อนไปก่อนนะครับ
เนื่องจากเจ้าหน้าที่รัชธรรมแจ้งการตรวจโควิดสิบเก้าที่ไม่พบเชื้อเมื่อหกพฤษภาคม
แต่ต้องรอให้ราชธรรมเนี่ยรายงานมาที่ศาลก่อนเพราะว่าไม้พนุพงศ์เนี่ยมีประวัติสัมผัสกับอานนท์นำ
ที่ยืนยันการติดเชื้อไปก่อนหน้านี้ นี่เป็นภาพที่ได้รับการปล่อยตัวมานะครับ
ทั้งแอมมี่แล้วก็เพนกวินพริษนะฮะ ค่ะคืนนี้เราก็จะลากันไปด้วยภาพนี้เลยนะคะ
คุณผู้ชมคะภาพของการให้ประกันตัวในส่วนของแกนนำนะคะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามชมและทุกข้อความที่ส่งเข้ามาค่ะ สวัสดีค่ะ